ติดตามความคืบหน้าคดีฆาตกรรมกันหน่อยนะคะ
เป็นเจ้าของร้านข้าวหมูแดงริมถนนราชพฤกษ์บางขุนเทียนค่ะ
เขาเสียชีวิตล่าสุดนะคะผู้ต้องสงสัยยอมรับสารภาพแล้วว่าเป็นคนฆ่าจริง
แต่ว่าไม่ได้มีเรื่องของการลักทรัพย์ร่วมด้วยเรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
จากกรณีที่มีเหตุเพลิงไหม้ เผาร่างของนายอนันต์แสงอุไรวัย หกสิบหก ปี
เจ้าของร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบริมถนนราชพฤกษย่านบางขุนเทียน
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากที่ตำรวจเขาสืบสวนสอบสวนแล้วจนได้ตัวผู้ต้องสงสัย
ก็ไปเชิญตัวผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ชายวัยห้าสิบแปดปีมาจากบ้านพักย่านบางขุนเทียนนี่แหละ
ผู้ตายเนี่ยถูกฆ่ารัดคอแล้วก็มีสร้อยคอทองคำห้าบาทหายไปแล้วก็ถูกเผา
สอบปากคำชายต้องสงสัยอย่างเคร่งเครียดเพราะตำรวจเนี่ยรู้มาว่าวันเกิดเหตุ
ผู้ต้องสงสัยรายนี้อยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้ายแล้วก็มีพิรุธหลายอย่างเลย
ผู้ต้องสงสัยชอบไปมาหาสู่แล้วก็นั่งดื่มกินกับผู้ตายบ่อยครั้ง
ชอบนำทรัพย์สินมีค่าไปขายหรือไปจำนำกับผู้ตายด้วย
ผลตรวจตามร่างกายของผู้ต้องสงสัยก็มีร่องรอยบาดแผลคล้ายรอยข่วนอยู่หลายแห่ง
ตอนแรกที่ตำรวจเรียกตัวไปสอบปากคำเนี่ย ผู้ต้องสงสัยปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะคะ
บอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ฆ่าไม่รู้ไม่เห็นไม่อะไรทั้งนั้นเลยครับ
สุดท้ายแล้วเช้าที่ผ่านมาด้วยความที่เจ้าหน้าที่เค้นสอบหนักมาก
แล้วก็มีการเชิญญาติผู้ต้องสงสัยมาเกลี้ยกล่อม
สุดท้ายยอมรับค่ะว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุทำร้ายร่างกายแล้วก็ฆ่าผู้ตายจริง
เขาเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาไปหาผู้ตายที่บ้าน
จะไปถ่ายถอนพระเครื่องที่จำนำเอาไว้สามสิบองค์
แต่ผู้ตายให้ราคาแค่ห้าพันบาท
ก็พูดคุยกันพยายามต่อรองแหละ
จังหวะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าผู้ตายพูดจาไม่ดีใส่เขา

เขาผลักผู้ตายล้มลงหน้าประตูบ้าน
คร่อมใช้มือบีบคอผู้ตายจนแน่นิ่งไป
ลากร่างเข้าไปในบ้านแล้วเขาก็หนีกลับไปที่พัก
ตำรวจก็ถามว่าเอ้า แล้วไฟมันไหม้ได้ไง ครับ
เขาบอกว่าก็ตอนที่ทะเลาะกันต่อสู้กัน
แล้วเผอิญไปโดนเตาถ่านที่อุ่นอาหารล้มกระเด็น
ก็เลยไหม้เองไม่ได้ทำ

ตอนที่สู้กันมันหลุดหล่นหายหรือเปล่า
อันนี้เลยค่ะสร้อยทองแล้วก็มีพระเครื่องห้อยอยู่
ฝ่ายลูกสาวของผู้ตายนะคะพอทราบข่าวเนี่ย

เพราะเธอบอกว่าเธอไม่รู้จักผู้ต้องหามาก่อนเลย
แล้วก็ไม่รู้รายละเอียดแน่ชัดด้วย
เอาเป็นว่าให้ตำรวจเป็นคนจัดการเรื่องนี้ก็แล้วกัน
แล้วก็ฝากขอบคุณตำรวจด้วยที่สามารถดำเนินการ
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับผู้เป็นพ่อได้อย่างรวดเร็วค่ะ